ว้าว เฮ้ยน่ากินน่าทานแล้วแต่ละอย่างยี่สิบบาทตามป้ายเลยฮะบอกเลยว่าวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่นหยาม ที่ที่ไหนนะพูดใหม่ดิ ขยาม อ๋ อ มากมากเลยค่ะ เออเอออันนี้อันนี้พอคุ้นหน่อย หยามหยาม เด็กหยามเด็กหยาม เออ เก่ามากไหมพูดอย่างเงี้ย เซ็นเตอร์พอยต์เซ็นเตอร์พอยต์รู้จักปะ แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับร้านนี้นะครับบอกเลยว่ากำลังฮอตฮิตมากกับร้านอาหารทะเลดองครับมีหมด
ทุกอย่างอะปูดองกุ้งดองแซลมอนดอง แล้วราคาถูกมาก โอ้โหยอดนิยมเลย เท่าไหร่
บาทเองครับถามว่าขายอยู่ตรงไหนอย่างที่ผมบอก

ถ้ารุ่นผมว่าโอ้โหถ้าใช้คำว่าจ๊าบนี่คือเท่มากนะ

แถวเซ็นเตอร์พอยต์ โอ้โห แล้วไปถ่ายต้องถ่ายอะไรถ่ายสติกเกอร์ เออ แถวนี้ สิบหกแอค ต้องถามคุณจูด้งทันไหมทันกับเขาไหม

คือ กับพวกเราห่างกันเป็นสิบปี ไม่ผ่าน
ที่ใช้ชื่อว่าฟุตบอลสไตลีนะครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ